คุณผู้ชมอยากกระนั้นเลยเมื่อสักครู่งูเอาซะหน่อยนะคะ
ให้มันสุดไปเลยเรื่องของงูแต่คราวนี้มันมาสู้ศึกค่ะ
สู้ศึกกับตุ๊กแกนะคะฝั่งหนึ่งเป็นตุ๊กแก่ตัวใหญ่
ฝั่งหนึ่งเป็นงูเขียวสู้กันไปสู้กันมา
ชนิดกันเรียกที่ว่าลืมตายกันเลยทีเดียว
ใครแพ้ใครชนะไปดูคลิปนี้กันค่ะ

เออแล้วตกที่ไหนไม่ตกไปตกถังน้ำแล้วดูสินี่จังหวะนี้นะ

เขาสู้กันคุณเห็นไหมสังเวียนเดือดเลยนะ
คนแชร์เยอะมาก คนเข้าไปชมคุณในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก
ล้านกว่าคนแล้วอะห้าล้านกว่าครั้งแล้วอะค่ะ
เจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าการปะทะกันครั้งนี้นะคะ
ทำเอาตุ๊กแกหายไปจากบ้านหลายวันเลย

กลับมากลับมาพร้อมกับตาปูดเลยนะคะ
แล้วถามว่ายังร้องเสียงดังเหมือนเดิมไหม
ก็ เหมือนเดิมค่ะเสียงดังเหมือนเดิม ไม่ได้
ไม่ได้ทำลายกล่องเสียงไงไม่ทำลายตา

ไม่ค่อยได้เห็นคนชมเยอะมากนะคะห้าล้านกว่าครั้งอะ
ยังอยู่เรื่องของงูแล้วกันไหนคุณก็มางูแล้ว

อาสากู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีครับ
ใช้อุปกรณ์จับงูสิงนะฮะยาวสองเมตรนะฮะได้อย่างง่ายดาย
บนถนนหน้าร้านนะเป็นร้านขายอาหารสัตว์ชัยสิริครับ
บอกเลขที่หน่อยละกันเขาบอกว่างูเข้าบ้านจะให้โชคนะ
ทับห้าขีดหกนะฮะถนนอุดรดุษฎีนะครับ
เขตเทศบาลเมืองอุดรธานีฮะหลังจากที่มันถูกรถทับมา
มันก็เลื้อยเข้าไปหลบซ่อนจะเข้าไปที่ร้าน
เจ้าของร้านก็พยายามจะเอาไม้เขียไม่ให้มันเข้านะฮะ
อาสากู้ภัยมาพอดีก็ช่วยจับเอาไว้ได้
นายคมสรรอายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของร้านยืนดูห่างเพราะกลัวงูมาก

เห็นงูสิงเลื้อยออกมาจากป่าข้างทางห่างจากร้านไปร้อยเมตร
แล้วก็เลื้อยข้ามถนนไปถึงที่บริเวณหน้าทางลงอุโมงแล้ว
รถยนต์วิ่งมาทับพอดีครับงูก็เลยเลื้อยย้อนกลับไปจะเข้าที่ร้าน
เจ้าของร้านก็เชื่อว่างูเนี่ยมาให้โชคแน่นอน
มันเลื้อยมาจากตรงไหน ตรงป่าเหรอ มาจาก ครับ แล้วก็จะข้ามถนน เหยียบ เหยียบแล้วมันก็เลยเลื้อยกลับมา รถเหยียบมันยัง อืมตอนนั้นเราตกใจไหม
คิดว่ามันจะมีโชคไหม อ๋อ มาเล
เลื้อยมาหน้าร้านเราเลยเหรอ อืม เลขที่ร้านเราเลขอะไร ใช่ครับ สองแปดเก้าทับห้าหก คิดว่าจะเสี่ยง
เอาซะหน่อยนะเออสองแปดเก้าทับห้าขีดหกเอาซะหน่อย
บ้านตัวเอง เอาจุดต่อไปกาลสินค่ะจากงูมาดูตะกรวดกันบ้าง นะฮะ
ตัวนี้มันวิ่งเข้าร้านเนื้อย่าง

มันอยากกินเนื้อย่างเหรอแต่มันเข้าไปแต่มันไปติดอยู่ตรง
ท่อนี้เขาก็มุดไปเรื่อยอะเนาะเจ้าตัวตะกรวดเนี่ย
นะคะเนี่ยเขาบอกว่าช่วงที่มันเข้ามานะทั้งเจ้าของร้านทั้งลูกค้าต่างตื่นตกใจคุณกลัว

แล้วมันเลื้อยไปเลื้อยมาคนก็ตกใจมันก็วิ่งหนีไง

กู้ภัยก็ต้องมาช่วยจับออกไป

แล้วก็พยายามดึงมันดึงออกมา

เพราะเขาก็กลัวด้วยในใจเขาก็กลัวต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวนะ

เออ มันติดอยู่นะ
ไปที่อายุทยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนกันหน่อยนะคะ

คุณไพรินวัชระโรไทย

มีอาชีพค้าขายแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัว

ไปถวายแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ

หลังจากที่ล่าสุดที่ผ่านมาไง

เลขท้ายสองตัวสองสี่ใช่ไหม
โดนไปเจ็ดใบได้เงินมาห้าหมื่นบาท

นอกจากเลขที่หางประทัดแบบนี้แล้วนะคะ

เลขที่ได้เข้ามากันเป็นคู่นะ
โอ้โหชัดเจนทีเดียวเชียวล่ะ
บางตัวมันคล้ายกับหางประทัดเมื่อกี้ด้วย
ใช่คุณตาดีมากคุณสุภาษา

มีสองมีเก้ามีศูนย์มีอะไรก็ว่ากัน

ผมก็อ่านตามที่เขาเห็นนี่แหละนะ

ไปดูการพิสูจน์ซากฟอสซิลหอยดึกดำบัน

ย้ำว่าหนึ่งร้อยสามสิบปีนะฮะ

อำเภอโพชัยที่ร้อยเอ็ดครับ
ก็มีทั้งนักวิชาการนักศึกษาของ

โคตรหอยก็คือหอยที่มันกลายเป็นหิน

เอาดินออกที่มันติดอยู่คดหอยเนี่ยนะฮะ
นะแล้วก็เอาไปทาสีเขียนกำกับหมายเลขเอาไว้
ว่าอันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ว่ากันไป
ขนาดความใหญ่ความหนาของโคตรหอยเป็นอย่างไร
เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บรักษาไว้ในตู้กระจก
ลงทะเบียนเก็บรักษาไว้ที่พักส่งให้ลูกหลานนั้นศึกษาดูกันต่อไป

พบว่าซากฟอสซิลหอยบางตัวเนี่ยสมบูรณ์มากเลย

คล้ายกับหอยแครงเหมือนกันมันเป็นหอยทะเล
แล้วก็พบว่าฟอสซิลต่างๆเนี่ยมีมีฟอสซิลสาหร่ายปะการังนะจากการศึกษาก็พบว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอายุมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีล้านปีนะฮะนะฮะโดยพบรอบๆบริเวณสภาพเป็นดินเนี่ยลึก
ตะเคียนขนาดใหญ่อายุเนี่ยเป็นร้อยปีเหมือนกันสามต้นนะฮะแน่นอนพอเป็นตะเคียนนะชาวบ้านก็ต้องแห่กันไปขอเลขขอโชคลาภกันหน่อยแต่ไม่ได้บอกว่าเห็นเป็นเลขอะไร
สำหรับจุดนี้นะฮะเปิดเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าวิจัยแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของร้อยเอ็ด
สนใจก็ไปกันได้นะครับที่ที่พักสงฆ์วัดภูกลุ่มข้าวที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับ